คุณพ่อคุณแม่นี่คลาดสายตาไม่ได้โดยเฉพาะเด็กเล็กแค่เสี้ยววินาทีเดียวถึงเสียชีวิตได้
นี่ยังเคราะห์ดีนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมาเห็นเหตุการณ์ได้ทัน
ลูกขนมติดคอค่ะ คุณพ่อโพสต์เองเลยโพสต์ภาพลูกชายนั่งบนที่นอนแบบนี้ ครับ
พร้อมกับมีซองขนมอยู่ด้วยแล้วคุณพ่อเขียนข้อความบอกว่าสามนาทีชีวิตพ่อแม่ทุกคนต้องระวัง
แต่ถึงระวังก็ยังพลาดพลั้งจนได้เห็นลูกนอนอยู่บนที่นอนคิดว่าลูกหลับค่ะ
ก็เลยไปทำธุระเพียงห้านาทีที่พ่อคิดว่าลูกหลับแล้วไปทำธุระ
กลับเข้ามาในห้องเห็นลูกนอนคว่ำและเอามือล้วงคอค่ะหลังจากนั้นก็ชักดิ้นดิ้นดิ้นชักชักด้วย
นาทีนั้นพ่อบอกรู้เลยว่ามันต้องมีอะไรติดคอลูกแน่ๆคิดว่ามีเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นที่จะช่วยลูกได้ทันต้องทำทุกอย่าง
ทั้งล้วงคอทั้งทุบหลังทั้งเขย่าตัวแบกลูกเอาลูกห้อยอะค่ะคุณเคยเห็นไหมจับลูกเอาขายกขึ้นมาห้อยลูกลงไปแล้วก็ทุบหลังก็มีลูกก็ตัวเริ่มอ่อนหมดแรงร้องไห้กันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
พ่อบอกว่าแค่สามนาทีตอนนั้นมันนานมากเลยสำหรับเขานะคะมันเป็นนาทีชีวิตมากเลย ในนาทีสุดท้ายพ่อก็ทุบทั้งล้วงคอลูกช่วยกันอะจนลูกอาเจียนออกมาค่ะ ครับ
คุณพ่อบอกเลยมันมันเป็นนาทีที่มีค่ามากสำหรับครอบครัวขอบคุณสตินะถึงแม้ว่าจะสติแตกไปบ้าง
แล้วก็ขอบคุณรางสังหรณ์พ่อแบบบอกแบบนี้เลยที่ทำให้เขาเนี่ยเอกใจแล้วก็กลับมาดูลูก
สามนาทีนั้นมันทำให้รู้สึกถึงความรักของพ่อแม่ที่รักลูกมากแค่ไหนคุณพ่อเขาโพสต์เตือนไว้แบบนี้
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนดูไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าทิ้งเด็กไว้เพียงลำพังไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเพราะ อาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ทุกคนก็ได้
เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังโชคดีนะ ที่กลับมาทันตอนที่ลูกยังไม่หมดลมหายใจ ค่ะ เออคือทิ้งไปห้านาทีเนี่ยนานมากนะ นานพอที่จะเอาชีวิตเด็กคนหนึ่งไปได้เลยนะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
หลาย ข่าวที่เล่ามานะฝากเตือนกันแล้วก็เป็นการที่บอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมช่วยกันดูแลคนในครอบครัว อืม อะ เตือนกัน สำคัญคือมีสติด้วยนะ คะ ค่ะ ค่ะ